กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
พบศพสาวนิรนามถูกฆ่ายัดกระเป๋าเดินทาง

ติดกับแพจอดเรือของหน่วยรักษาความสงบเรียบร้อย
ตามลำแม่น้ำโขงในจังหวัดนครพนม
ภายในพบศพหญิงปริศนาผมยาวอายุประมาณสี่สิบปี
ผิวขาวสวมเสื้อยืดแขนกุดสีฟ้า

แต่ไม่พบเอกสารหลักฐานใด

หญิงสาวปริศนาถูกทำร้ายด้วยของแข็ง
ทุบตีใบหน้าและพบหัวกระสุนฝังอยู่ที่ศีรษะสองนัด
เสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าห้าวันก่อนพบศพ
และน่าจะถูกฆ่ามาจากพื้นที่อื่น ที่คิดว่าเป็นผู้หญิงเพราะมันมีคล้ายๆกับเสื้อชั้นในครับ พอตอนกรีดดูครับ เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าน่าจะโดนฆาตกรรมมาจากที่ไหนยังไง คิดว่าน่าจะฆาตกรรมครับแต่ที่ไปที่มา มันรับปากไม่ได้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นที่ไหนครับ
ตำรวจเร่งแกะรอยจากหลักฐานเสื้อผ้าแบรนด์เนม

เช่นเสื้อยืดแขนกุดยี่ห้อ

ในกระเป๋าพบเสื้อแจ็คเก็ตสีขาวยี่ห้อ

โดยเฉพาะกระเป๋าที่ใช้บรรจุชิ้นส่วนศพ
เป็นยี่ห้อซึ่งเป็นที่นิยมแถบประเทศเพื่อนบ้าน
จึงเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่บ่งบอกได้ว่า

เดินทางเข้ามาตรวจสอบรูปพรรณสันฐาน

นางวิพาพรอายุสามสิบหกปี
ประธานบริษัทเอกชนขนาดใหญ่

มูลค่าวงเงินการลงทุนหลายร้อยล้านบาท

จากนครหลวงเวงจันทร์สปปลาว

พบศพนางวิพาพรถูกฆ่ายัดกระเป๋า

รถเบ้นสีดำของผู้ตายถูกทิ้งแม่น้ำโขง
ใกล้กับนครหลวงเวียงจันทร์

เมื่อวิเคราะห์จากการไหลของกระแสน้ำ
กระเป๋าใบนี้อาจถูกน้ำพัดมาจากประเทศเพื่อนบ้าน

จนติดริมตลิ่งในพื้นที่จังหวัดนครพนม

ตามความเชื่อของชาวลาวเชื้อสายจีน
ตกแต่งสถานที่งานศพสวยงามสมฐานะ

ก่อนนำอาถิกลับไปบรรจุในสุสานบ้านเกิด
ที่แขวงอุดมไซสปปลาว
แม้จะรู้ว่าศพหญิงนิรนามเป็นใคร
แต่ก็ยังไม่สามารถติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายได้

สืบสวนชนะสูตรสาเหตุการเสียชีวิต
ส่วนการติดตามตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุ

มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป